เราเริ่มต้นกันด้วยคดีจับแก๊งค้ายาเสพติดกันก่อนกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
คือคดีนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากการขยายผลของเจ้าหน้าที่ปราบรามยาเสพติดนะครับ
เคยจับแก๊งค้ายาเสพติดได้คนหนึ่ง

ก็ขยายผลมาจนเข้าไปจับกลุ่มที่บ้านพักในวันนี้
คนที่หนีไปในวันนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดย้อนหลังให้ฟัง

แต่เอาเป็นว่าวันนี้ที่เข้าไปจับกลุ่มเนี่ยนะครับ
เป็นผู้ชายชื่อในเดชอุดมหรือว่าเดช
นามสกุลแสงสายทัพทิมอายุสี่สิบเอ็ดปี

ค่ะเป็นน้องชายแท้ของคุณการวิพากรซึ่งเป็นอดีตภรรยาของคุณเสกโลโซ
พอบอกแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเป็นข่าวดังวันนี้เลย
จับน้องชายเสกนะฮะน้องชายอดีตภรรยาเสกโลโซ
ที่เกี่ยวข้องกับแก๊งค้ายาเสพติด

นะครับเขาหลบหนีไปอยู่ที่บ้านพักของพ่อนะ
เพราะว่าที่ตำรวจไล่มาตั้งแต่ความจริงจับเพื่อนร่วมแก๊งได้ตั้งแต่แปดมีนาคมนะ

ใช่ไปอยู่บ้านนู้นบ้านนี้นะฮะไปเรื่อยจนวันนี้บุกไปเจอไปจับได้

คุณแม่ก็พาขึ้นไปชั้นสองบอกอยู่ในห้องนอน
เท่าไหร่ไม่เปิดเจ้าหน้าที่ก็พังประตูเข้าไปก็ทิ้งยาเสพติดลงโถส้วมอะค่ะ
เดี๋ยวไปดูภาพปฏิบัติการตอนเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปจับกลุ่มก่อนนะครับ
ผมให้ กำลังไม่มากนะ ครับ นุ่งผ้า ขนหนูเปิด ต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจครับ แม่ไม่เข้าใจ หนึ่ง สอง สาม โอ้ยหมอบไป หมอบลงไปหมอบลงไป อ้าว เดี๋ยวก่อนสิ ใส่ผ้ามอง พี่ผมแก้ผ้าอยู่ ไม่ครับขอใส่ผ้าก่อนได้ไหม เนี่ย ค่ะ นี่

แต่ก็ทิ้งของกลางลงโถส้วมไปแต่ยังมีทรงมีซองมีอุปกรณ์อยู่นะคะบางส่วนนะคะ

เวลาเขาเข้าไปในบ้านเข้าไปในห้องเวลาตรวจค้นเนี่ยเขามุ่งไปที่ห้องน้ำก่อนเลย ใช่
เพราะพฤติกรรมคนร้ายจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ

กดทิ้งชักโครกอะไรพวกนี้นะครับ
นี่ฮะนี่เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อช่วงเช้าวันนี้ครับ
พันธุ์ตำรวจเอกธิรเดชธรรมสุธีรองผู้บังคับการ
อำนวยการกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
นำกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษชัยยะสยบภัยรีนะครับ
เข้าตรวจค้นบ้านพักบีดาของนายเดชอุดมแสงสายทิมนะฮะ
ซึ่งเป็นแสงสายทัพทิมนะฮะอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นผู้ต้องหาคดีจำหน่ายยาเสพติดนะครับบ้านพักเนี่ย
อยู่ที่ย่านถนนประชาราชตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
หลังจากที่สืบจนรู้แน่ชัดว่านายเดชอุดมเนี่ย
มาใช้บ้านหลังนี้ที่เป็นบ้านของพ่อมากบดานอยู่ที่นี่นานหลายเดือนแล้ว
ตอนเข้าไปในบ้านเนี่ยไปเจอพ่อกับแม่ก่อนนะครับ
พ่อนี่เป็นอดีตในตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะฮะแม่นี่เป็น แม่ก็อยู่ด้วยนะฮะ
ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยพ่อกับแม่บอกว่านายเดชอุดมอยู่บนห้องชั้นสอง
แล้วแม่ของนายเดชอุดมก็พาเจ้าหน้าที่ขึ้นไปชั้นสอง
เคาะประตูเพื่อให้ออกมาแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่

อืมก็เป็นภาพอย่างที่ท่านเห็นนะฮะ
ชุดปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องตัดสินใจ

เนื่องจากเกรงว่าถ้าทิ้งเวลาช้าเอาไว้เดี๋ยวผู้ต้องหาทำลายหลักฐานหมด
พอเข้าไปในห้องได้พบว่านายเดชอุดมเดินออกมาจากห้องน้ำครับ
ชุดจับกลุ่มก็เลยเข้าไปที่ห้องน้ำไปตรวจสอบอย่างละเอียดทันที
พบว่ามีซองพลาสติกทิ้งอยู่ในชักโครกหลายซอง
คาดว่าเป็นซองยาเสพติด แล้วก็มีเครื่องชั่งขนาดเล็กด้วย
แต่ไม่มีอุปกรณ์การเสพนะ
ในการจับกลุ่มในครั้งนี้นายเดชอุดมนะครับ
ก็ยอมรับว่าเสพยาเสพติด
เขาบอกว่าเสพบ้าง แต่ปฏิเสธเรื่องค้ายาเสพติด
บอกแค่ว่าเขายอมรับว่าเขาเอายาไอซ์เททิ้งในชักโครกจริงเท่านั้น

พลตำรวจรีสุรศักดิ์ขุนนรงค์ผู้บังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ก็บอกว่าการเข้าไปจับกลุ่มนายเดชอุดมในครั้งนี้ค่ะ
เนื่องจากว่า แปด มีนาคมที่ผ่านมา
ตำรวจเนี่ยล่อซื้อยาเสพติดจากนายภัยทูลกล่อมเกลี้ยง
หรือหนึ่งอายุสามสิบห้าปีแถวนวลจันทร์
ตอนที่นัดส่งยาเสพติดเนี่ยนายเดชอุดมขับรถไปด้วยนะคะ
แต่พอตำรวจแสดงตัวนายเดชอุดมก็หลบหนีไป

แต่นายภัยทูลก็ซัดทอดมาที่นายเดชอุดม
เจ้าหน้าที่ก็เลยสืบสวนจนติดตามจับกลุ่มตัวในวันนี้นะคะ
ที่ยืนยันว่าคือมีหลักฐานชัดเจนนะคะว่านายเดชอุดมทำผิดจริง
ขออนุมัติศาลออกหมายจับได้สืบสวนกันมาหลายเดือนแล้วนะคะ
เบื้องต้นในเดชอุดมก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีนะคะ
ก็ยอมรับว่าเป็นคนตามหมายจับจริง
แต่ยังคงให้การปฏิเสธในข้อกล่าวหายอมรับแค่ว่าเสพยาเสพติดค่ะ คดีจำหน่ายยาเสพติดครับ ยาไอซ์ยาบ้านะครับ พฤติการของเขาเป็นยังไงบ้างคะพอจะ ก็จากการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเขาร่วมกับนายไพ
เขาอากญิตอย่างที่สุดส่วนต้องรายยังรายละเอียดต้องน้อยสอบต่อไปนะครับ
ด้านพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็เปิดเผยข้อมูล
ความเชื่อมโยงระหว่างตัวนายเดชอุดมกับคนที่มีชื่อเสียงหลายคนค่ะ
แม้จะยังปกปิดรายชื่ออยู่นะคะ
แต่พลตำรวจโทสมหมายบอกว่า
คดีนี้เนี่ยสืบเนื่องจากพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารอง
บัญชาการตำรวจแห่งชาติจับกลุ่มคดีสำคัญ
เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นอันตรายยี่ห้อหนึ่งอะค่ะ ครับ
แล้วก็มีบุคคลมีชื่อเสียงดารานักแสดงหลายคนเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
เสริมอันตรายเนี้ยเชื่อมโยงกับเก่งลายพราง นายปัญญายิ้มอำไพอะค่ะซึ่งถูกสารสั่งจำคุกไปแล้วก่อนหน้านี้
เก่งลายพรางเนี่ยเป็นเป้าหมายที่เจ้าหน้าที่เขาจับตาความเคลื่อนไหวอยู่แล้ว
แล้วก็เหมือนกับมีกลุ่มวัยรุ่นพยายามจะชวนกันต่อยมวยเนี่ยค่ะ
ซึ่งก็อาจจะเชื่อมโยงกับเครือข่ายเหล่านี้
แต่ยังเปิดเผยไม่ได้นะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาบอกขยายผล
แล้วจะจับกลุ่มทั้งหมดที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ
ตอนนี้ยังไม่มีการซัดทอดถึงใคร
รวมไปถึงคนในครอบครัวด้วยนะคะ

แล้วก็นายเดชอุดมเนี่ยตามรายงานก็บอกว่า
เหมือนกับพี่สาวพี่เขยเป็นคนดังไง
ก็เป็นน้องชายแท้ของคุณการวิพากร

เจาะไปถึงในวงการนักแสดง
วงการนักร้องที่อาจจะมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดนะคะ
อย่างนี้ก็มีพวกดารานักร้องอะไรเกี่ยวข้องอย่างนี้หรอ?
ก็ตำรวจบอกแล้วนี่ไงว่ามีคนมีชื่อเสียงหลายคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ยังไม่บอกชื่อ

พลโทสมหมายเนี่ยตอนที่จับกลุ่มยาเสพติดตอนที่จับคดีใหญ่อะ

พวกดารานักร้องอะไรเนี่ยอย่าคิดว่าผมไม่รู้นะ
ตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานอยู่ว่ามีใครเชื่อมโยงอย่างไรบ้างนะคะ
เมื่อตอนที่เราวางแผนจะเข้าทำการจับกลุ่มเนี่ยเขายังไม่สัมผัสยา
ก็ปรากฏว่าท่านวิราชัยไปจับในเรื่องของสารปนเปื้อนของยาลดความอ้วน ยาฟอกขาว
ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่ใช่สารเคมีที่เป็นยาเสพติด ถ้าเป็นเราจับแล้ว นะครับ

แล้วเขารับว่าเขาจำหน่ายด้วยในกลุ่มของเขา
ส่วนข้อมูลของแก๊งนี้นะครับ
นำมาสู่การจับกลุ่มในเดชอุดม
พลตมตรีธนัยอภิชาติเสนี
รองผู้บัญชาการตำรวจปราบรามยาเสพติด

ว่าเอ๊ะสงสัยเป็นการขัดแย้งกันหรือเปล่า
แก๊งค้ายาเสพติดในแก๊งนี้เนี่ย
ก็เลยชี้เป้ามาที่นายเดชอุดม
พลโนตรีธนัยบอกว่ารายละเอียดเรื่องนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ
แต่นายเดชอุดมณขณะนี้ปฏิเสธข้อหาค้ายาเสพติด
รับแค่เรื่องเสพยาเสพติด
ตอนนี้พนักงานสอบสวนก็ให้ตรวจปัสสาวะแล้ว
เพื่อจะเช็คเรื่องของสารเสพติดนะครับ
แต่ก็ขอฝากเตือนไปยังผู้มีชื่อเสียงในหลายวงการ
ที่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังเกี่ยวข้องกับแก๊งค้ายาเสพติด
ทั้งการใช้ทั้งการเสพทั้งการค้าการขายเนี่ย

โดยเฉพาะผู้ที่เสพอย่างเดียว

แบบเสพอยู่เนี่ยนะรีบเลิกซะเลย

เข้าจับกลุ่มทันทีเหมือนกับกรณีแบบนี้นะครับ
แล้วพฤติกรรมของนายเดชอุดมก่อนหน้านี้ก็คือ

ส่งยาเสพติดกันที่ย่าน

ก็สามารถจับกลุ่ม

ตอนที่นัดส่งยาเสพติดนายเดชอุดมก็ขับรถมาด้วยกัน

ตำรวจก็เลยจับนายภัยทูลได้คนเดียว
พร้อมกับยาไอซ์หนัก๑๒กรัม

แต่ว่าทางตำรวจนะครับ
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
เหตุการณ์ที่จับได้ตั้งแต่แปดมีนาคม
วันนี้ที่มาจับกลุ่ม

คือ๒๗สิงหาคม

เพราะว่าลำพังตัวเองก็มีหนี้สินเยอะ

กว่าจะสืบสวนจนทราบว่าวันนี้มากบดานอยู่ที่

จะคุยกับพี่สาว

ก็คือคุณการวิพากรอดีตภรรยา

แต่คุณการก็ไม่ได้คุยกับนักข่าวนะคะคือติดต่อไม่ได้เลย
แต่ก็มีความเคลื่อนไหวผ่านโลกโซเชียล

ค่ะแล้วคุณการก็คือคนตรงกลาง

มีแต่เรื่องคนนอนป่วยอยู่
แผ่นดินไหวตลอดที่ไม่เกี่ยวก็มาเยอะหยัน

อย่าลืมนะว่าน้องชายคนเล็กก็หนีตำรวจอยู่

จะให้แจ้งเบาะแสไหมอะไรแบบนี้ค่ะ
คือน้องชายคนเล็กที่หนีตำรวจอยู่เนี่ย

เนี่ยค่ะเนี่ยก็บอกว่า
เดี๋ยวจะแฉให้หมดใครผิดก็ว่าตามผิด
รับได้ทุกอย่างหนักกว่านี้ก็เจอมาหมดแล้ว

โดยบอกว่าขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น
มีผู้สื่อข่าวโทรแล้วก็ติดต่อมาเยอะมาก
ก็ขอชี้แจงตรงนี้เลยละกัน
ว่าเขาเป็นน้องคนสุดท้องเป็นน้องชายแท้ค่ะ

และเป็นผู้จัดการส่วนตัวของเสกโลโซมาสิบกว่าปี
แล้วมาแตกหักเพราะเรื่องปัญหาการเสกเมื่อสี่ปีที่แล้ว
เรากับน้องชายมีการพูดคุยกันน้อยมาก

และเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขามีส่วนผัวพันยาเสพติด
เพราะครอบครัวเราจะซีเรียสมากเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด
และเราก็เช่นกันเพราะครอบครัวเราถือเรื่องศักดิ์ศรีมาก
ครอบครัวเราเป็นนายตำรวจชั้นสูง
และไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยเกี่ยวกับทุกเรื่อง
พ่อเราเป็นตำรวจที่ดีซื่อตรงมาตลอด
ทุกคนรักและเคารพเพราะฉะนั้นใครผิดว่าตามผิด

พ่อจะไม่ช่วยหรือยุ่งเรื่องนี้แม้จะเป็นลูกชายที่แกรัก
ตอนนี้สงสารแค่พ่อกับแม่เท่านั้น
ตัวเราไม่คิดอะไร กรรมคือผลจากการกระทำ อืมอืม คุณการก็พูดในลักษณะที่ว่าไม่เคยเอะ
กับยาเสพติดเพราะว่าถ้าค้ายาเสพติดจริงจะต้องรวยสิมีบ้านก็ไม่มีรถก็ไม่มี
เจอกันทีไรก็ขอเงินหาร้อยพันหนึ่งตลอด
อะไรแบบนี้ค่ะแต่คุณการก็บอกว่าก็ว่ากันไปตามผิด

เคยเป็นผู้จัดการให้เสกโลโซอยู่ ใช่ค่ะ